เห็นว่าเขาฟ้องเราหลายคดีใช่ไหมคะ

ซึ่งเราก็พยายามสู้มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าก็เห็นว่าได้ทราบข่าวว่า
ทางคุณช่วยกับลูกชายถูกจับกุมมาเราก็อยากจะมาเจอค่ะ
ว่าตกลง ข้อที่จริงคืออะไร
อยากให้เขาว่ายอมรับความจริงอะค่ะ
ว่าความจริงนายสมพลขายที่ดินให้พระกิติพุทธโธ
ถูกไหมคะแล้วก็เรียกรายเงินญาติโยมมาทำบุญจริงไหม
ถูกไหมคะแล้วเหมือนกับว่าพลตำรวจตรีธารินนะคะ

จริงแล้วเขาไม่ควรเสียชีวิตถูกไหมคะ

แล้วก็มาพูดความจริงร่วมกันนะคะ
เขาพยายามต่อสู้มาโดยตลอด

กองปราบทำความจริงให้เขาแล้วอะค่ะ

คุณผู้ชมน่าจะยังจำได้นะคะข่าว
ข่าวใหญ่มากนะคะที่เกิดขึ้น

เกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดจันทบุรีนะคะ
มีเหตุการณ์ยิงกันในห้องพิจารณาคดี
แล้วก็มีผู้ที่บาดเจ็บด้วย
แล้วก็เสียชีวิตด้วยจำนวนมากนะคะ

ตอนแรกยังไม่ได้มีการสืบสาวกันว่า
มีความผัวพันในคดีที่ใหญ่มากมาย

นอกเหนือจากในห้องพิจารณาคดีแล้ว

เรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ

ส่งอาวุธปืนให้กับทางทนาย

แล้วก็เข้าไประงับเหตุ
ฉันไม่แน่ใจว่าควรจะใช้คำต่าง

เพราะว่าณตอนนี้เนี่ย

คือก็ยังอยู่ในการพิจารณาคดีนะคะ

เหมือนถ้าเป็นคำพูดคำผิดไปเลย
ก็คือผิดไปเลยนะคะโดยความหมาย

ทำให้มีคนเสียชีวิตหลายคนนะคะ
แล้วก็พอสักพักหนึ่งจากเหตุการณ์ที่ศาลจังหวัดจันทบุรีเสร็จแล้ว

ในส่วนของคดีที่เป็นความกันมา
เป็นความกันมานานมาก

จำนวนที่ดินที่เป็นต้นเหตุของ

อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
พื้นที่กินไปทั้งหมด
สามอำเภอด้วยกันของจังหวัดนะคะ

ถ้าย้อนกลับไปก็คือ

นำไปทำสาธารณกุศล

ยังไม่จบค่ะล่าสุดที่กลับมา

คนที่ถูกกล่าวหาจริงจริงสองเอ่อจริง

มีการแจ้งความและดำเนินคดี
กันไปมานะคะแต่ว่าในรอบนี้

คือไปจับจากเหตุที่
ทางคุณบุญช่วยนะคะ

ของบุคคลบางท่านในสำนวนเท่านั้นนะคะ
คือทางฝั่งของคุณเข็มจีราเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเรื่องของมูลนิธิไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แต่ว่าจะ
แต่ประเด็นก็คือว่าพอคดีมันมาถึงที่กองปราบ
พิสูจน์ได้ระดับหนึ่งแล้วมีการตั้งข้อกล่าวหา

แล้วก็ลูกชายมานะคะ

ข้อกล่าวหาต่างแล้วก็สิ่งที่

ทางมูลนิธินะคะที่เป็นคนมานั่งในรายการ

เพราะมูลนิธิเป็นเจ้าของเรื่องนะคะ

ยังไม่ให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อ

ก็ขอให้ไปทำข้อมูล
เอาที่ทางมูลนิธิในพื้นที่เลยก็แล้วกัน

ในรายการซึ่งก็ไปที่กองปราบมาด้วยนะคะ

ทนายยอดนาคหวังสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

เพราะฉะนั้นสรุปความคดีนี้ยากมากเลย
เพราะว่าผัวพันนะคะผัวพันกันมาก
แล้วก็มีการ อยากได้กระดาษบอกเรานะคะ
วันนี้ที่คุณเข็มจิลาไปที่กองปราบมา
แล้วก็ที่นำภาพของทางคุณทารินไปด้วย
ก็คืออย่างที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวไว้ใช่ไหมคะ
และจริงวันนี้ที่กองปราบไปจับคุณบุญช่วยแล้วลูกมาเนี่ย
ไม่ใช่ที่ของคุณเข็มจีรา ไปแจ้งไว้ถูกไหมคะ
เป็นของทางมูลนิธิใช่ค่ะไปแจ้งไว้
แต่อย่างที่บอกคือสำนวนมันคล้ายกันเลย
คือเป้าหมายคือเหมือนกันว่าที่ดินนี้เนี่ยถูกยัก
ย่อใช่ไหมคะเอาเล่าบรรยากาศของวันนี้ก่อน
ความรู้สึกตอนนี้ค่ะเชิญค่ะ
ก็ถือว่าถือโอกาสขอบคุณทีมงานกองปราบนะคะ
แล้วก็ สื่อมวลชนทุกท่านนะคะรวมทั้งประชาชนที่ติดตาม
แล้วก็ได้กลับบังคมทูลไปนะคะ
ถวายดีกาไปก็ขอกลับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตา
ให้ความเป็นธรรม จนมาถึงการจับกลุ่มในวันนี้ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราอดทนมาเป็นสิบสิบปีนะคะ
แล้วเราก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก
มาถึงวันที่ทำให้ตระกูลเราสามารถพิสูจน์ความจริงได้
ท่านพยายามพิสูจน์ความจริงจนถึงขนาดพีชีพ
เพื่อจะให้เรื่องนี้ เขาเรียกอะไรเหมือนดังขึ้นมาแล้วก็ให้ได้ความจริงออกมา
วันนี้กองปราบท่านได้ทำผลงาน สำเร็จแล้วอะค่ะ
ว่าได้ความจริงขึ้นมาแล้วค่ะก็ดีใจมากค่ะ
วันนี้ที่ที่ทางคุณเข็มจิลาไปที่กองปราบ

แต่ว่าที่ไปเพราะว่าพอเห็นความคืบหน้าเรื่องนี้แล้ว

คือถ้าเรียนฟังก็คือเหมือนกับอยากจะไป

ค่ะก็คืออยากจะพาพี่ทารินไป
ว่าให้เขารับทราบว่าวันนี้กองปราบทำความจริงสำเร็จแล้ว
ก็เลยอยากจะพาเขาไปแล้วเขาจะได้สบายใจ
ก็เหมือนอโหสิกรรมกันไปอะค่ะ

ได้เห็นเขาค่ะแต่เราก็เหมือนกับตำรวจควบคุมใช่ไหมคะ
แล้วก็ เหมือนกับเหมือนกับว่า คนห้อมล้อม
เราก็เลยไม่ได้เข้าไปแต่เราก็ยืนดูอยู่ห่างค่ะ
แล้วทางทางอีกฝั่งได้ได้เห็นไหมคะ
ทางอีกฝั่งได้เห็นคุณเข็มจีราไหมคะ
ก็คิดว่าหน้าเขาก็น่าจะเห็นเนอะแม่ไม่แน่ใจค่ะ
คือคุณผู้ชมคะวันนี้ที่ชุดฮานุมานยี่สิบนาย
แล้วก็เจ้าที่ชุดปฏิบัติการของทางกองปราบไป
ไปตามหมายค้นของศาลนะคะ
แล้วก็ไปที่บ้านเลยที่จังหวัดจันทบุรี
เพื่อที่จะจับกลุ่มตัวคุณบุญช่วยเจริญสถาพรอายุแปดสิบแล้วนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือลูกชายนะคะคุณกิติพงศ์เจริญสถาพร
ข้อกล่าวหาตามหมายตามหมายสารอาญาเนี่ยนะคะ
ข้อกล่าวหาก็คือเรื่องของการเบิกความเท็จต่อสาร
การให้การเท็จต่อเจ้าเจ้าพนักงานและเจ้าหน้าที่
แล้วก็ข้อเก่าหาร่วมกันยักยอกทรัพย์
ทีนี้ถ้าสมมุติเราดูแบบนี้ดิฉันไปไปข้อกฎหมายที่ทนายยอดค่ะ

ลองไล่เรียงกันดูนะคะเพราะว่าโอ้โหเยอะมากเยอะจริง
คือจริงแล้ววันนี้ที่ไปจับเนี่ยไม่ใช่ของคุณเข็มจิรา
แต่ว่าเป็นของทางตัวแทนมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุวิทยาลัย
ถูกต้องครับ ที่เป็นคนแจ้งไว้ก็คือแจ้งตามข้อกล่าวหานี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมคือแจ้งข้อหายักยอกเสร็จปุ๊บ

พนักงานสอบสวนสามารถแจ้งต่อได้เพราะเป็นอาญาแผ่นดิน
เพิ่มเติมข้อหาแต่ละข้ออย่างไปแจ้งความเท็จ
หรือให้การเท็จต่อสารอะไรอย่างนี้ครับ
นี่คือเป็นอาญาแผ่นดินพนักงานสอบสวนสามารถดำเนินการได้เมื่อข้อปรากฏ

นั้นเบื้องต้นก็สืบเนื่องมาจากข้อหายักยอกนั่นเอง
โดยที่ว่าการยักยอกทั้งหมดนี่ก็คือ
พลตำรวจตรีธารินเนี่ย ต่อสู้มาตลอด
ว่าทรัพย์ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่คุณบุญช่วยเป็นคนซื้อ
เมื่อคุณพลวตรีธารินเนี่ยถูกฟ้องดำเนินคดี
ทั้งที่รวบรวมพยานหลักฐานมาทั้งหมดเนี่ย
ปรากฏให้ชัดเจนว่าบุญช่วยไม่ใช่เป็นคนซื้อ
จึงรวบรวมเอกสารส่งกองปราบ
เพราะเนื่องจากว่าสารได้พิพากษาไปแล้วว่ามีการซื้อขาย

กับพี่สลินเนี่ยหามาแล้วก็ได้ปรึกษาผมตลอดว่าเวลาไปที่กองปราบจะยังไงเอกสารตัวไหนผมก็บอกเอกสารตัวไหนที่เกี่ยวข้องยังไงสำคัญ

เขาก็จะดำเนินการตามหน้าที่ของเขาต่อไปเอง

ในเหตุยิงที่ศาลจังหวัดจันทบุรี
แล้วตัวท่านก็ถูกยิงเสียชีวิตด้วย
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าที่มีออกมาเช่นเดียวกันคือว่าถ้าในงานในงานเฉพาะวันนั้นมันคือจริงๆมันมีอยู่หลายเรื่องนะคะที่กอง
ปราบทำด้วยกันก็คือในกรณีที่พลตำรวจตรีธารินยิงผู้อื่นนะคะ อันนี้เนี่ยต้องจบไปเพราะว่า

แล้วมันก็มีภาพกล้องวงจรปิดมานะคะ

อันนี้เรียนใช้ใช้คำพูดตามตามเจ้าตัวนะคะ
เพื่อระงับเหตุเนี่ยจนทำให้พลตำรวจตรีธารินเสียชีวิตเรียนเข้าใจถูกนะคะ
เราจำกันไม่ผิดนะคะลักษณะลำดับมันจะเป็นแบบนี้
คดีนี้เนี่ยก็มีการตั้งข้อกล่าวหาแล้ว
ตั้งข้อเก่าหาแล้วและจับกลุ่มแล้ว
รู้สึกพนักงานพนักงานสอบสวนทางกองปราบเนี่ย
รวบรวมพยานหลักฐานหลักฐานทั้งหมดมีความเห็นสั่งฟ้องที่ผมทราบมานะครับ
ค่ะซึ่งในในส่วนของ

ในในส่วนของการดำเนินการกรณีที่พลตำรวจตรีธารินเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็มีทั้งในกรณีที่ต่อตัวของ ทนายคนที่เข้าไปยิง

แล้วก็ต่อตัวของตำรวจซึ่งเป็นเจ้าของอาวุธปืน

แต่ว่าก็ต่างลักษณะกันนะคะคุณผู้ชม

ถ้าคุณผู้ชมจำได้คือที่ดินมันเยอะจริงนะคะ
ไร่เรายังไม่รวมถึงกรณีที่มีการกล่าวหากันว่ามีความขัดแย้ง
ยักยอกกันไปถึงสงขลาและชนบุรี
อันนี้ยังไม่รวมใน สามพันแปดร้อย ถูกไหมคะ

แต่ทีนี้อีกสองอีกสองพื้นที่คือที่เทพาสงขาหกร้อยไร่
กับที่บังละมุงชนบุรีอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
อันนี้ไปไปเจอกันอีท่าไหนยังไงว่าว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยคะคุณเข็มจีรา
พอดีตอนนั้นพี่ทารินนะคะท่านก็ถูกฟ้องใช่ไหมคะ
ถูกฟ้องด้วยท่านก็เลยพยายามจะแสวงหาหลักฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่เราที่ฟังมาก็คือเป็นเรื่องการทำบุญถูกไหมคะ
แล้วก็พี่ทารินก็เลยอยากทราบว่าทนายสองท่านนี้เป็นใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอดีมีคนให้ข้อมูลว่าเคยทำคดีพินัยกรรมพระกิติพุทโธก็เลยพยายาม ลองดูว่าเป็นคดีอะไร
ก็เลยทราบว่าเป็นคดีพินัยกรรมอะค่ะแล้วก็ ก็มีคนให้เบาะแส มาอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ธรินเขาก็ได้ได้หลักฐานมาว่ามี คดีพินัยกรรม ชลบุรี หนึ่งพันสามร้อย ไร่ที่สงขลาหกร้อย ไร่ทำวันเดียวกัน
คือวันที่สิบเก้ากรกฎาปีห้าศูนย์และใช้ทนายชุดเดียวกันนะคะ
มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าได้หลักฐานเพิ่มเติมมาเป็น ใน ทรัพย์สินอื่นอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งกับคุณเข็มจีราหรือเปล่าคะ
คือมันไม่เกี่ยวกับคดีที่ดินจันทบุรีอะค่ะ
แต่มันเกี่ยวเนื่องกับการเอ่อเบียดบังที่ดินพุทธศาสนาค่ะ
มันเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดในวันเดียวกันแล้วก็มีจำนวนเยอะค่ะ
คือในในส่วนของที่ดินตกลงพันสามหรือพันเจ็ดคะที่
พันสามร้อยไร่ชลบุรีนะคะค่ะแล้วก็สงขาหกร้อยไร่ค่ะ
ซึ่งสองแปลงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับทางตระกูลของคุณเข็มจีราใช่ไหม
เกี่ยวค่ะแต่เป็นเกี่ยวกับพินัยกรรมของพระกิติพุทโธค่ะ
ซึ่งสิบเก้ากรกฎาคมห้าสิบนี่เกี่ยวข้องกับที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเช้าเขามาทำพินัยกรรมที่สารอาญารัชดากรุงเทพ
บ่ายเขาไปทำที่จันทบุรีอะค่ะ โดยทีมทนายชุดเดียวกันนะ คือ
ถ้าที่ฉันสรุปความจากที่คุณเข็มจีราพูดซึ่งดิฉันก็ยังเชื่อไม่หมดนะ
แต่ถ้าสรุปความที่คุณเข็มจิลาพูดก็คือว่า
ไล่ของคุณของคุณเข็มจีราที่ฟ้องเขาอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วก็หกร้อยแล้วก็พันสามของเจ้าอื่นเขาเนี่ยนะคะ
คือทำทำเรื่องขึ้นจาก
จากเอกสารพินัยกรรมของพระกิติวุฒโธทั้งหมดเลย

ก็คือเหมือนกับว่าที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่เป็นของนายสมพลใช่ไหมคะ
แล้วก็พินัยกรรมก็จะมีที่ดินชลบุรี หนึ่งพันสามร้อย ไร่กับสงขลาค่ะ
พอดีทำวันเดียวกันนะคะเช้ากับบ่าย
ซึ่งมันเป็นที่น่าสงสัยอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับคดีนี้เหรอคะ
ก็มันอย่างนี้ครับคือจริงเนี่ยมันมีการ เกี่ยวกับพินัยกรรมนะ
มันมีระบุว่ายกให้ใครอย่างไร
และมีการเอาพินัยกรรมตัวนั้นมาเป็นประโยชน์ของใครยังไง
มันเป็นพฤติการให้เห็นว่าการกระทำของคุณบุญช่วยกับทนายชุดเก่าเนี่ย
มีเจตนาสอบในทางที่ไม่สู้ที่จะ สุจริตหรือไม่อย่างไร
มาเกี่ยวข้องกับที่ดิน สามพันแปดร้อย ว่ามีพฤติการทำนองเหมือนกันว่า
ลักษณะเข้ายักยอกเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวฉันใช้คำแบบนี้ถูกไหมคะทนายยอดว่า
คือเหมือนกับข้อมูลของสงขลากับชนบุรีที่มาผนวกเข้ากับที่จันทบุรีเนี่ย
เหมือนกับพยายามจะเพิ่มน้ำหนัก
พยายามจะเพิ่มน้ำหนักให้ให้ผู้พิพากษาได้เห็นว่า
พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยน่าสงสัยประมาณนี้ใช่ไหมคะ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับสำนวนของสองฝั่งนี้แต่อย่างใด
ส่วนเรื่องไอ้ที่พันสามร้อยไร่กับไอ้ที่สงขาหกร้อยไร่
เป็นเรื่องที่ของเจ้าหน้าที่กองปราบเขา
จะต้องดำเนินการสืบต่อไปว่ามันเป็นของมูลนิธิหรือของวัดอะไรยังไง
หรือไม่อย่างไรแล้วเขาเอาไปเป็นประโยชน์ของใคร
ตรงนี้มันส่ออยู่ในนั้นในพินัยกรรมครับผม
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชม รู้สึกว่ามันมันโยงไม่ถูก
อันนี้ไม่ไม่เป็นไรนะคะคือจริงแล้วคือเรื่องนำมาจากเหตุการณ์ยิงกัน
แต่ว่าเรื่องนี้ที่มันถูกสาวขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าคือคนก็อยากจะรู้ว่า
คดีมีเอาอย่างนี้นะคะคดีมันมีมันมีความแค้นหรือผูกใจเจ็บกันขนาดไหน
ทำไมถึงลงมือกันถึงในศาลทำไมถึงต้องขนาดลงมือกันนะคะ
ก็เลยทำให้ถูกสาวขึ้นมาว่าคดีนี้คดีใหญ่
เอาตรงตรงไปตรงมาก็คือเป็นตระกูลใหญ่ด้วยนะคะที่อยู่ในคดี
ทีนี้พอมันถูกสาวขึ้นมามันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน
แล้วก็ไปผนวกกับอีกหนึ่งตัวละครก็คือทางมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุวิทยาลัย
นี่เรายังย้อนไม่หมดเหมือนที่เราเคยย้อนนะคะก่อนนั้นที่เราเคยย้อนแล้วนะคะ
ว่า คือมีการทำเอกสารแบบไหนน่าสงสัยยังไงเอามาใช้ในคดี
คดีจบไปกี่คดีแล้วบ้าง ไม่มีเวลาพูดพักสักครู่เดี๋ยวเอาปัจจุบันก่อน
เดี๋ยวเราจะคุยกับทางกองปราบนะคะว่าตกลงการที่ไปจับตัวมาเนี่ย
ความหมายมันคืออะไรแล้วตกลงสู้คดีไปของที่จบไปแล้ว
กับตอนนี้ที่กองปราบทำเนี่ยจะแย้งกันเองไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เราเคยคุยกันในรายการเนี่ยนะคะจริงๆถ้าเรานับคดีที่ทางคู่ความ
ทั้งคู่เนี่ย ฟ้องกันไปมา

คดีกันไปมามีจำนวนสิบกว่าสิบกว่าคดีนะคะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจบไปแล้วเนี่ยเรียนใช้ภาษาแบบนี้ต่อหน้าคุณเข็มจีราคุณเข็ม
แพ้ทั้งหมด ใช่ไหมคะทีนี้คนก็อาจจะสงสัย ใช่ค่ะ
คือถ้าเรานับตั้งแต่คดีที่เอาตั้งแต่ห้าสี่เป็นต้นมา

แต่ว่าจริงถ้าคดีต้นทางทางนี้เคยมาพูดเอาไว้บอกว่า

แต่เดี๋ยวเราไม่มีเวลาย้อนเราขอปัจจุบันก่อนนะคะ
เราจะคุยเรื่องนี้กันที่เปิดเรื่องนี้ขึ้นมา
สิ่งที่คุณเข็มจีราเคยแพ้ไปทั้งหมดแล้ว
ที่มีการสู้กันมาแล้วกองปราบไปจับแบบนี้
ซึ่งย้ำนะคะว่าครั้งนี้ที่กองปราบไปจับเนี่ย
เป็นคนเจ้าของเรื่องนี้นะคะเป็นมูลนิธินะคะ
แต่คำถามคือว่าอ้าวแล้วมันจะมีการแย้งกันเอง
โดยข้อเท็จจริงหรือเปล่าหรือวิธีการทำงานทางกฎหมายเป็นอย่างไรนะคะ
เราคุยกับท่านรองผู้บังคับการปราบปรามนะคะ
พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพค่ะท่านรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านรองคะถ้าสมมุติสืบเนื่องมาจากวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หก
ที่ยิงกันที่ศาลจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
มันจะมีคดีอยู่สองคดีใช่ไหมคะ
ก็คือคดีที่พลตำรวจตรีธารินเป็นผู้ก่อเหตุ
ซึ่งต้องจบไปเพราะว่าเจ้าตัวเสียชีวิตถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ ค่ะแล้วก็ส่วนที่ อีกด้านหนึ่งบ้างค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยทางฝั่งพลตำรวจตรีธารินเป็นผู้เสียหาย
ก็คือเป็นผู้เสียชีวิตเป็นผู้ถูกกระทำเนี่ย
ณตอนนี้ตกลงว่าทนายของอีกฝั่งหนึ่งกับ กับตำรวจเจ้าของอาวุธปืนนะคะ
ตกลงเรื่องนี้เป็นยังไงแล้วคะท่าน
ภาคสองไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่า

นายธนากรที่ใช้ปืนของร้อยตำรวจเอกขจรยิงพลตำรวจตรีธารินเนี่ยนะคะข้อกล่าวหามีอะไรบ้างคะท่าน
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องครอบครองอาวุธปืนครับอ่า
แล้วในส่วนของเจ้าของอาวุธคือร้อยตำรวจเอกขจรล่ะคะท่าน
ก็เป็นเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ครับ อ่า
ฉันอ่านเจอในข่าวมีเรื่องของสนับสนุนให้ฆ่าผู้อื่นอันนี้มีข้อเก่าหานี้ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นผู้ส่งอาวุธปืนให้ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุน ฆ่าผู้อื่นด้วย ค่ะ
ท่านคะที่ฉันถามข้อเท็จจริงเท่าที่ท่านให้ข้อมูลเราได้ก็ได้นะคะ
เนี่ย ค่ะ หยิบอาวุธปืนไปประมาณนี้

ซึ่งซึ่งตรงนี้เราก็เอา

แล้วก็เอาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งก็จะเรา
จะได้ค้นจริงที่สุดชัดเจนว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองนายนั้นกระทำผิดอย่างไร
คือถ้าเอาคำให้การของเจ้าตัวคือยังยืนยันว่าหยิบไปถูกไหม

แต่ว่าอย่างที่ท่านรองบอกก็คือว่าถ้าดูจากหลักฐานอื่นเนี่ย
ก็เอาล่ะก็อย่างที่เราเห็นในภาพที่คนบอกว่าตกลง
มันมันเรียกว่าหยิบให้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนกับภาพภาพจากกล้องวงจร

นี้ข้อได้จริงมันรับกันชัดเจนอยู่แล้วว่า

คำถามคือตกลงหลักฐานกล้องวงจรปิดในห้องพิจารณาคดีมีไหมคะ
ไม่มีครับ

ใช่ครับไม่มีไม่มีไม่มีอยู่แล้วครับ ค่ะแล้ว
แล้วก็ในส่วนของทางตัวของนายธนากรค่ะเขาเขา ให้การว่ายังไงบ้างคะเมื่อเข้าไปในห้องแล้วเนี่ยค่ะ
เพราะมันไม่มันไม่มีใครรู้เห็นแล้วถูกไหมคะ
และเข้าไปในห้องก็ผู้การชะลิงยกปืนจะยิงเขาเขาก็เลยยิงซ้ำแล้วก็แค่นั้นเป็นข้ออ้างผู้ต้องหา
ซึ่งเราก็รับฟังเราก็รับฟังทุกฝ่ายนะครับ
แต่ว่าการชั่งน้ำหนักพยานเราก็ต้องดูทั้งพยานบุคคล
แล้วก็พยานฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งเราก็มีความชัดเจนในเรื่องของพยานหลักฐานว่าคืออะไรครับ ค่ะ
เอ๊ะท่านคะเรียนไม่แน่ใจตัวเลขตกลงแล้วที่พลตำรวจตรีธารินท่านถูกยิงเนี่ย
เข้าที่ตัวพลตรีธารินทั้งหมดกี่นัดคะท่าน
นัดครับหกนัดห้านัดห้านัดหรือหกนัดประมาณนี้

เป็นลักษณะของกลุ่มกระสุนหรือว่าเป็นแบบแต่ละที่กระจายกันคะท่าน
กลุ่มกระสุนจะโดนที่ขาบ้างตรงที่ท้องบ้างครับที่หน้าผากบ้างครับ
ซึ่ง ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือลักษณะของทิศทางกระสุนเนี่ยนะคะ
คือคือลักษณะของคือลักษณะของวิถีกระสุน
เรารับฟังได้หรือไม่ ค่ะ อันนี้ส่วน
ในส่วนการที่ว่าเขาเข้าไปยิงซ้ำอีก
คือหมายความว่าคือถ้าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย
การที่คุณยิงไปสามนัดแล้วเนี่ยการจะยับยั้งเหตุนั้น

แต่การที่เข้าไปยิงซ้ำอีกสามนัด
เขาก็อ้างว่าทางนู้นยกปืนมาจ้องจะยิงเขา
เขาก็เลยต้องป้องกันนั่นก็เป็นเรื่องที่เขาอ้างไป
ซึ่งจริงเราก็มีข้อมูลหลักฐาน
มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่บ่งชี้ว่าคืออะไร

ว่าจะเข้ารักษณะการยิงตอบโต้กับนายธนากรนะคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีครับถูกถูกยิงถูกยิงฝ่ายเดียว แล้ว
แล้วในส่วนของ การพอพอเกิดเหตุเสร็จแล้วแล้วออกมาจากห้อง
แล้วก็คือไม่อยากใช้คำว่าหนีนะคะ
ตกลงตำรวจเนี่ยใช้บรรยายในสำนวนคือเป็นเป็นลักษณะพฤติกรรมหนีหรือเปล่าคะ

คือลักษณะพฤติกรรมการก่อเหตุหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่ในศาลนะฮะแล้วก็ทางทาง
เอกขจรก็ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
อ้างว่าป้องกันโดยชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ย
ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะที่มีทนายอีกคนนึงไปด้วยกัน
เนี่ยคืออันนี้เข้ารักษณะหลบหนีไหมคะ
เขาไม่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ต้องถือว่าหลบหนีฮะถ้า

แต่ในขณะที่เจ้าที่ตำรวจเข้าตำรวจสืบสวนเข้าไประงับเหตุเนี่ยตัว
เนี่ยนะคะคือเรื่องเนี่ยเป็นงานของกองปราบตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย

ของทางคุณเข็มจีราที่เป็นคนเอาความเขาเนี่ยนะคะ
คือแพ้หมดคำถามคืออันนี้ตกลงแล้วสิ่งที่
พิจารณาคดีไปแล้วจบไปแล้วในศาลเนี่ยนะคะ

เหมือนลักษณะเนื้อหามันแย้งกันเอง
คือขอเรียนให้ทราบว่านะครับ

ที่เราตรวจสอบพบนะครับ
เพราะฉะนั้นการพิจารณาคดี
ที่ผ่านไปจะมีข้อเท็จ

ทางกองปราบจะไม่ได้มองในส่วนนั้นครับ
เรารวบรวมพยาฐานตามข้อเท็จจริงให้ได้ชัดเจนว่า
แท้จริงแล้วที่ดินเป็นของใคร
เมื่อเรารวบรวมพยานหลักฐานมีความชัดเจนว่าข้อที่จริงเป็นของมูลนิธิ
สิ่งที่เกิดขึ้นในศาลจันทบุรีที่ผ่านมานั้น
ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันก็เป็นเรื่องเท็จ
เพราะฉะนั้นเราก็มีความมั่นใจในพยานหลักฐานที่เรารวบรวมมาได้ว่า

ดังนั้นการที่นายบุญช่วยไปให้การเท็จ
หรือเบิกความเท็จว่าที่ดินเป็นของตัวเองอะไรต่าง

นะครับแล้วก็ดำเนินคดี
เพราะฉะนั้นเราคือมันต้องมาจากพื้นฐานที่ว่าเรามีความมั่นใจว่า
พยานหลักฐานเราบ่งชี้ชัดเจนว่าที่ดินเป็นของมูลนิธิ

เพื่อจะให้มาโอนที่ดินในที่ของตัวเองนั้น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

แม้ว่าเรื่องนี้ที่กองปราบดำเนินอยู่
จะเป็นการร้องของทางมูลนิธิก็ตาม
แต่คำถามคือแล้วมันมีความหมายอะไร
ต่อข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้น
กับทางตระกูลของคุณเข็มจีราด้วยหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะในส่วนของวันนี้ที่กองปราบไปจับเนี่ยนะคะ
ก็คือในนามของทางมูลนิธิอภิษฐรรมมหาธาตุ

ทีนี้กลับมาที่คู่ความเดิม
ในคดีที่เราดำเนินคดีกับเขา
เราแพ้แต่แต่ข้อเท็จจริงมัน

คำถามคือแล้วเรายังมีอะไรที่ต้องทำอีกไหมคะคุณเข็มจิรา
ก็คือมูลนิธิอะค่ะ
ณตอนนั้นคือเขายังชำระค่าที่ดินไม่ครบถ้วนใช่ไหมคะ
แล้วเราก็ทางตระกูลเราก็ยังไม่ได้บอกเลิกสัญญา
คราวนี้เราก็มองว่าอันนี้นี่แหละคือหน้าที่ที่เราเข้ามาไงคะ
เพราะว่าเรามองว่าเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษก็คือว่า
ต้องการขายเพื่อสร้างวิทยาลัยเกษตรสงฆ์ถูกไหม คะ ค่ะ

แต่ด้วยความที่มูลนิธิยังจ่ายเงินไม่ครบ

แต่เราได้ส่งมอบมูลนิธิให้เขาไปครอบครองในที่ดิน

แต่พอคุณบุญช่วยประกาศขายแล้วบอกเป็นของเขา

เพราะมูลนิธิเนี่ยตอนนั้นเขายังไม่ออกมา

ก็อยากให้มูลนิธิเป็นคนออกมาพูดเช่นเดียวกัน

คราวนี้ว่าถ้ามูลนิธิเนี่ยเขาไม่ออกมาปกป้อง
ทายาทก็ต้องออกมาปกป้องถูกไหมคะ
เพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์บรรพบุรุษเรา

แล้วคือที่คุณเข็มจิราแล้วก็คุณวติธารินเข้าไป
คือเนื่องจากมีเอกสารอยู่จำนวนมาก
ที่เป็นหลักฐานใช่ค่ะใช่ไหมคะก็เลยก็เลยถึงเอ๊ะทำไมมันถึงนัวผัวพันกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าเอกสารเนี่ยมันแสดงว่านายสมพลได้ขายที่ดินให้กับมูลนิธิ
ถูกไหมคะแต่ยังชำระเงินไม่หมดตามงบดุล
แต่คุณบุญช่วยมาบอกเป็นคนซื้อมันขัดแย้งกับเอกสารราชการนะคะ
เพราะฉะนั้นบางส่วนของกองปราบหรือไม่แน่ใจว่ามากหรือน้อยนะคะ
หลักฐานก็คือมาจากตัวคุณเข็มเจราแล้วก็พลตำรวจตรีธาริน ในการทำงานนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะเราก็เอาหลักฐานราชการต่างที่พี่ทารินหามาได้
ก็ส่งมอบกองปราบหมดนะคะแล้วทางกองปราบเขาก็มีทีมงานเก่งๆนะคะ
เขาก็ขยายผลแล้วก็สอบสวนเพิ่มเติมอะค่ะ
ท่านก็เลยได้ข้อมูลข้อเท็จจริงถึงมีวันนี้ค่ะ

แล้วทางฝั่งคุณเข็มจิราหรือว่าทางตระกูลนี้เนี่ยยังจะต้องทำอะไรในคดีบ้างไหมคะ
คืออย่างนี้ครับในคดีทั้งหมดนี่นะครับผมมันเกี่ยวยงกันอยู่
ฉะนั้นทางคุณเข็มจีราหรือทายาทที่เกี่ยวข้องตามที่กองปราบได้สอบสวน
ก็ต้องมาเป็นพยาน หลักฐานทั้งหมดอืม
โดยเฉพาะคดีที่กองปราบดำเนินการในวันนี้เนี่ย
มันก็มีผลถึงคดีของคุณเขมจิลาที่ว่าแพ้คดีเนี่ย
เป็นผลดีกับคดีนี้พอควร
เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องพิสูจน์ว่าที่คุณบุญช่วยมาฟ้องทางฝ่ายนี้เนี่ย
เขาเชื่อตามคำพิพากษาสารดีกาว่าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
เมื่อเป็นของกรรมสิทธิ์เสร็จเมื่อว่าเป็นของบุญช่วยซื้อมาโดยถูกต้องนะครับ
แต่เมื่อข้อที่จริงปรากฏถ้าในคดีอาญาในที่กองปราบดำเนินการฟังชัดเจนว่า
ไม่ใช่ของคุณบุญช่วยฉะนั้นผลคดีตรงนี้เนี่ยครับ
อย่างน้อยก็เอาไปประกอบการพิจารณายื่นต่อสารประกอบอุทธรณ์ไปอะไรทั้งหมดได้
เพื่อขอความเมตตาจากศาลให้ศาลช่วยพิจารณาอีกครั้งนึงว่า
ที่ตัดสินไปแล้วอยู่ระหว่างการอุทธรณ์เนี่ยท่านจะเมตตายังไงหรือท่านจะพิจารณาอย่างไร
หรือมีผลอะไรให้ท่านวินิจฉัยที่เป็นประโยชน์แก่คู่ความ
จึงจะเป็นประโยชน์กับคุณเข็มกีฬาที่ถูกแพ้ทั้งหมดทุกคดี
ที่คุณทารินที่ทำมาทั้งหมดพิสูจน์ว่าที่ทำมาถูกต้อง
ไม่ใช่จะไปเอาที่ดินคืนมาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรมันไม่ใช่
ตามภาพที่เขาสละชีวิตของเขาไปนะครับ
คือคดีคดีนี้นะคะคุณผู้ชมที่ที่เป็นเรื่องของกองปราบที่ไปจับทางคุณบุญช่วยและลูกชายเนี่ย
คือมันจะมีผลทำให้ตกลงแล้วที่ผ่านมาข้อเท็จจริงที่ใช้กันเนี่ย
ตกลงคืออะไรกันแน่ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็ต้องตามกันในระยะใช้คำว่ายาวนะคะนะคะ
เดี๋ยวยังไงอาจจะได้รบกวนเชิญมาใหม่ทั้งสองท่านแต่วันนี้ยังไงขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับผม